ฟังแล้วแบบดูแล้วเป็นแบบโหมันมันยังไงมันอะไรกันเนี่ย เล่าสิ คือมันเป็น
มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ

ตัวเองที่มีความเชื่อขอใช้คำนี้ดีกว่า
ที่มีความเชื่อว่าในร่างกายของตัวเองเนี่ยมีปอบอยู่ถึงเก้าตัว

ใช่ค่ะที่เธอบอกว่ามันอยู่เยอะแบบนี้แล้วเธอรู้สึกได้
เพราะเธอมีอาการหลายอย่างช่วงตอนกลางคืนนอนกระตุก

และโดยเฉพาะเวลาดึกชอบบอกสามีพาออกไปกินลาบเลือดหน่อย

หิวเลือดแล้วพอกินเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละโอ้โห
เธอบอกว่ามันรู้สึกสดชื่นอิ่มอร่อยมาก
หิวไหมไม่รู้แต่ทำแบบนี้เกือบทุกคืน
บอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเริ่มเป็นมันเป็นมาสองปีแล้วเป็นแบบนี้
และก่อนหน้านี้ไม่เคยอยากกินเนื้อสดหรือลาบเลือดมาก่อน

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางตั๊กค่ะอายุสามสิบแปดปีเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าอาการของเธอเนี่ยมันแปลกสองปีหลังมันชัดมาก
ไม่ว่าจะเป็นควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
เวลานอนร่างกายมันจะกระตุกเหมือนมีอะไรมาสิงร่าง
อารมณ์รุนแรงขึ้นชอบตาขวางใส่คนอื่น
ไม่ชอบออกแดดชอบเก็บตัวอยู่ในห้อง
และตอนที่ตัวเองทำงานอยู่กับแฟนนะคะ
ในเมืองขอนแก่นเธอบอกสองปีที่แล้วเนี่ย

แล้วก็ชวนสามีออกไปกินลาบเลือดทุกคืน
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักเลย

เนื้อดิบคืออะไรไม่เคยกิน
พอกินครั้งหนึ่งแล้วติดใจชอบเลยอยากกินทุกคืน
นี่ค่ะเป็นแบบนี้ทุกคืน
รู้สึก อร่อย
และสามีก็มีอาการเป็นเหมือนกัน
ก็คือร้านนั้นทำอร่อยอะแหละ

แต่ไม่ทราบว่าเธอไปกินหลายร้านหรือเปล่านะ

เอาย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
เธอบอกว่าตัดสินใจเลยกินลาบเลือดเยอะเกินไปแล้ว
ไปหาหมอธรรมหมอธรรมก็เป็นลักษณะ

ไปหาหมอทำก่อน ไปหาหมอทำก่อน โอเคโอเค
ส่วนพญาติใบไม้ในตับอาการออกค่อยไป
ไปหาหมอธรรมก่อนนะคะหมอธรรมบอกเลย
ในตัวมีผีปอบอยู่เก้าตัว

อย่างนั้นเลยหมอทำคนแรกเนี่ย

เอาออกไม่ได้ต้องไปหาหมอเดือน

หมอเดือนคือชื่อหรือว่า หมอชื่อเดือนชื่อชื่อชื่อ
หมอชื่อเดือนเป็นหมอธรรมเหมือนกันชื่อเดือน
ไปหาหมอเดือนค่ะทำพิธีเอาปอบออกจากร่างได้สามตน
เธอบอกแบบนี้ ออกไปได้สามเหลืออีก

ตัวนี้อาศัยอยู่กับเธอจนกระทั่ง

เธอบอกเธอต้องตัดสินใจไปอีกครั้ง

แล้วเธอก็บอกไล่ไปได้อีกห้าตัว
แต่ตอนนี้เธอบอกเธอยังมีปัญหาอยู่
เพราะยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่มันแข็งแกร่ง
ไม่รู้ว่าปอบมันมาเข้าสิงร่างตอนไหน

ยายของเธอซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนที่มีชีวิตอยู่เคยเลี้ยงผีฟ้า
เธอก็เลยไม่แน่ใจว่าปอบหรือผีฟ้า
มาจากทางทายาทของเธอหรือเปล่า

มันกระตุกเราอะกระตุกเหมือนกระตุกจะออกเหมือนหัวจะเหมือนหัวเราจะออกจากร่างเหมือนจิต
เราจะออกจากร่าง มันจะกระตุกมัน
ทำให้เรานอนไม่ได้ทำให้เรากลัวบ้าน

จริงแล้วมันเหมือนมีแบบร่างขาวกับร่างดำ

มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกสิกับชาวบ้าน

ว่ามีผู้เสียชีวิตติดต่อกันสองศพ
คนหนึ่งล้มตายคนหนึ่งไหลตาย

ชาวบ้านอ้างว่าตายเพราะผีปอบเอาไปกิน
ถ้าเป็นเพราะตนเป็นปอบตัวเองก็พร้อมที่จะรักษา
เพราะทุกวันนี้ชาวบ้านมองตัวเองแปลก
มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่เกิดขึ้นในภาคอีสานนะคะ
แล้วคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเนี่ย
โอ้โหอยู่ยากจริงนะเป็นความทุกข์จริงนะคะ
ตัวเองบอกอยากจะหายขาด
อยากจะให้หมอปลามาดูที่บ้านให้หน่อย
หมอปลานะหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ

เนื่องจากว่าปอบยังคงอยู่ในร่าง
มันบอกตลอดว่าในบ้านมีอะไรดีไม่ดี
ซึ่งสิ่งที่ไม่ดีพอไปตรวจดูตามที่หมอปลาบอกมา
จะเห็นในสิ่งนั้นจริงเช่นตะปูต่อฝาโลง
หรือแผ่นกระดานปิดฝาโลง
จะวางในจุดที่ผีปอบบอกจริง
เชื่อว่าถ้าหมอปลามาดูและจัดการสิ่งชั่วร้ายให้ในบ้าน

แล้วก็จะทำให้คนในหมู่บ้านยอมรับเธอมากขึ้น

แนะนำให้ลองไปหาคุณหมอดูก่อนแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าข้างในร่างกายมันมีอะไรบ้าง
หรือว่าไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอลงความเห็นว่า
ร่างกายไม่ได้เป็นอะไรหรืออาจจะเป็นความชอบจริง

ถ้าชอบกินคือถ้าร้านเขาทำอร่อยจริงอาจจะติดใจก็ได้
หรืออาจจะเป็นนิสัยชอบกินดึกชอบทานมื้อดึก
ก็ลองตรวจสอบสังเกตตัวเองกันดีนะคะ